ดูความเคลื่อนไหวค่ะระหว่างคุณเอ๋ปารีนา
กับคุณบุ๋มปนัดดาหน่อยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
แต่นอกจากจะอัพรัวแข่งกันแล้วค่ะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำความดีแข่งกันด้วย
ถือว่าทุกคนได้ประโยชน์ไปจากการแข่งขันครั้งนี้นะเริ่มต้นเออดีนะ
เริ่มต้นที่คุณบุ๋มปนัดดาก่อนเลยค่ะชุดหมีสีแดงแรงเด่นมาแต่ไกล
เมื่อวานลงพื้นที่ค่ะไปหาประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิดสิบเก้า
สิ่งที่เธอเอาไปมอบให้คือข้าวสารอาหารแห้งไข่ขนมสเปรย์แอลกอฮอล์
แล้วก็มอบของช่วยเหลือให้กับคุณยายคุณยายท่านนี้ป่วยนะ
ป่วยเดินไม่ได้เลยนะคะต้องอาศัยการถัดตัวเองอะ
เวลาไปห้องน้ำอะนะคะ นอกจากนี้ค่ะ คุณบุ๋มไปเจออีกหนึ่งความประทับใจในช่วงของการลงพื้นที่
ก็คือคุณบุ๋มไปก้มกราบเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดคลองที่อยู่บนเรือ
ทำไมต้องไปก้มกราบเขาแบบนี้เป็นคลิปเลยนะไม่ใช่ภาพนิ่งเลยนะคะ
จุดนี้เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยส่งกำลังใจให้คุณบุ๋ม
บอกว่าให้ผ่านเรื่องราวนี้ไปนะคุณบุ๋มบอกโอ้โห
ไม่รู้ไม่รู้ใครให้กำลังใจใครเลยตอนนี้กะจะไปให้กำลังใจคนทำงาน
คนทำงานให้กำลังใจกลับมาก้มกราบเขาเลยนะ
ขอบคุณมากนะคะนี่เป็นคุณบุ๋มนะคะที่บอกต่อเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่เนี่ยนะคะ
แล้วคุณบุ๋มค่ะก็เอาแซนด์วิชแล้วก็ขนมให้พี่ๆที่ทำงานเป็นกำลังใจตอบแทนไปด้วยนะคะ
ไปดูฝากฝั่งสสเอกันบ้างค่ะ ไม่ได้ก้มลงกราบใคร แต่เดินไป
เดินไปทำความดีค่ะไปตั้งแต่เช้ามืดเลยพกเงินไปห้าหมื่นตบกระเป๋าไปเลย
ไปซื้อผักช่วยเกษตรกรถึงหน้าสวนโดยการรับซื้อขอราคาที่เอาขายในตลาดนะ
ราคาหน้าสวนไม่เอา เออประมาณนี้นะคะ จะได้ให้กำไรเข้าไปบ้าง
แล้วก็มีการถ่ายคลิปขณะที่ขนผักต่างซื้อไปแล้วก็เอาขึ้นรถกระบะ
แล้วเธอก็ขึ้นรถกระบะไปด้วยแบบนี้ไปช่วยเกษตรกร ชุดดำนั่นใช่ไหม
ชุดดำเนี่ยชุดดำชุดดำชุดดำ เอาไปทำอะไรฮะคุณเอ เอา เอาไปให้ไก่ในฟาร์มกิน
เออเฮ้ยปิดแล้ว หรือจระเข้ในฟาร์มของแกที่พ่อแกเลี้ยงไว้ เอออะ
ส่วนช่วงเย็นค่ะก็ไปงานประจำที่ขาดไม่ได้ก็คือการพบปะประชาชนลงพื้นที่เนาะ
เป็นสอสอก็ต้องใกล้ชิดประชาชนเพราะว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้มีงานศพของชาวบ้านในพื้นที่
สามงานด้วยกันค่ะ อืม อ้าวทำดีก็ชื่นชมกันไปเพราะอย่างที่คุณบอกว่า
พอทำดีแบบนี้คนได้ประโยชน์ก็คือประชาชนดีกว่ามานั่งเถียงกัน
แล้วมันไม่เกิดประโยชน์หรอก ใช่ไร้สาระด้วยนะคะ